ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเรื่องของโควิด สิบเก้า หลายคนจับจ้อง
ฉันจะทำทำตัวยังไงดีกับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้
ฉันจะได้กลับไปไหว้พระที่บ้านไปไหว้พ่อไหว้แม่หรือเปล่า
วันนี้ไทยรัฐลงเอาไว้นะครับต้องบอกว่าเป็นสถานการณ์ณวันนี้นะครับ
ไทยรัฐลงไว้บอกว่าไม่ล็อกแบ่งโซนสี่สีคุมโควิด
มหาชัยแดงกรุงเทพมหานครส้ม ล่าสุดระบาดถึงยี่สิบเจ็ดจังหวัด
หลายพื้นที่เพิ่มโยงตลาดกุ้งนายกตู่อ้อนห่วงใยนะจ๊ะ
เมื่อวานนี้แฮชแท็กคำว่านะจ๊ะเนี่ยติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลยนะคะ
เหมือนท่านอารมณ์ดีนะแต่ไม่รู้ว่าจังหวัดนะจ๊ะเนี่ยคือถ่ายทอดสดไปแล้วนะ
ใช่จังหวะที่พูดไปเนี่ยท่านก็ไม่รู้ว่าถ่ายทอดสดไปนะคะ
แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยท่านก็แสดงความเสียใจนะคะ
ว่าปีใหม่นี้คนไทยอาจจะไม่ได้มีความสุขเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานะ
ก็ต้องดูรายละเอียดกันแต่ละพื้นที่นะครับคุณผู้ชมอยู่จังหวัดไหนก็ต้องติดตามข่าวไทยรัฐทีวีทุกวันนะครับ
เพราะว่าจะได้รู้ว่าพื้นที่ของท่านท่านจะต้องทำตัวอย่างไร
ใช่พี่เบิร์ตแล้วจะบอกว่าวันนี้เมื่อปีที่แล้วเนี่ย
เป็นวันแรกที่โควิดสิบเก้าเนี่ยมันระบาดที่อู่ฮั่นครบรอบหนึ่งปีแล้วนะ
โอ้โห มีคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปแล้ว เจ็ดสิบแปด ล้านคนทั่วโลก
แล้ว หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน อืมแต่ยังพูดไม่หยุดนะ ฮะ
มาดูสถานการณ์โควิดสิบเก้าในบ้านเราเมื่อวานนี้ครับ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่เมื่อวานนี้ครับ
มีผู้ติดเชื้อหกสิบเจ็ดรายครับคุณผู้ชมครับ
เป็นผู้เดินทางจากต่างประเทศแล้วก็เข้าอยู่ในสถานที่
กักตัวของรัฐแล้วแปดรายนะครับ
แล้วก็เดินทางจากต่างประเทศไม่เข้าสถานที่กักตัวหนึ่งราย
ติดเชื้อในประเทศ ห้าสิบแปด รายครับซึ่งมีความเชื่อมโยงกับตลาดกลางกุ้ง
ที่จังหวัดสมุทรสาครห้าสิบห้ารายเกี่ยวเนื่องกับจังหวัดตากหนึ่งรายนะครับ
แล้วก็ไปสถานที่ชุมชนสองรายครับ
ทำให้ยอดผู้ป่วยสะสมเป็น ห้าพันแปดร้อยยี่สิบเก้า รายครับ
แยกเป็นติดเชื้อในประเทศ สามพันแปดร้อยเก้าสิบห้า รายครับ
คัดกรองเชิงรุกนะฮะในแรงงานต่างด้าวหรือแรงงานประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด
รายแล้วก็เสียชีวิตหกสิบรายเท่าเดิมนะครับ
ขณะที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่มีการยืนยันแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับที่เขตสายไหมกรุงเทพมหานครค่ะ
เป็นผู้ชายครับอายุห้าสิบห้าปีมีอาชีพขายอาหารทะเลนะครับ
เขาขายบนแผงลอยริมฟุตบาทที่ปากซอยประหลโยธินห้าสิบสองนะครับ
คือกิจวัตรของพี่เขาจะขับรถไปซื้ออาหารทุกคืน
จันทร์พุธศุกร์ที่ตลาดทะเลไทยไปสองทุ่มถึงตีสามครับ
คือพอช่วง สิบห้าถึงสิบหก ธันวาคมเขาเริ่มมีอาการครับ
มีไข้เจ็บคอปวดกล้ามเนื้อนะครับ
จมูกไม่ได้กลิ่นแล้วจมูกไม่ได้กลิ่นปั๊บโอ้โหรู้แล้วงานเข้าแน่
ไปตรวจที่โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชครับ
แล้วก็ได้รับแจ้งว่าคุณติดเชื้อนะติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมคือวันที่เขารู้ครับ
มันมีอีกประเด็นนึงครับคุณผู้ชมครับ
คือมีพยาบาลท่านหนึ่งครับเป็นหนึ่งในผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเพิ่ม
พยาบาลท่านนี้เนี่ยท่านมาจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
หรือว่าโรงพยาบาลสภบางโทรัฐนะครับที่จังหวัดสมุทรสาครนี่แหละ
เธอมีแฟนอยู่ที่สมุทรสงคราม ตรวจสอบไทม์ไลน์นะครับพบว่าเธอเนี่ยไปทำงานครับ
ไปร่วมสอบสวนคัดกรองโรคแรงงานชาวเมียนมาที่ตลาดกลางกุ้งนะครับแล้วก็ตลาดทะเลไทย
สมุทรสาครนะครับวันที่สิบแปดธันวาคมนะฮะดูในจอก็ได้
แล้วก็มีอาการเจ็บคอไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลนภาลัยสมุทรสงครามสองครั้ง
จนพบว่าเธอติดโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ

ครับ อะเราไปดูอีกหนึ่งพื้นที่

คือบางคนไม่ได้มีจุดเชื่อมโยงมาจากตลาดกลางกุ้ง
นี่ก็ประกาศมีผู้ติดโควิดสิบเก้ารายใหม่อันนี้โอ้โหเมื่อวานประกาศมาเพิ่มมาสี่ทีเดียวครับ
รายแรกเป็นผู้หญิงไทยอายุสามสิบสามปีอยู่ในพื้นที่อำเภอเมือง
มีประวัติเดินทางไปหลายที่ไปพัทยาเดินห้างไปทานข้าวร้านอาหาร
ไปรับกุ้งจากมหาชัยอันนี้โดยตรงนะไปรับกุ้งมาจากสมุทรสาคร
แล้วก็ไปตั้งร้านขายกุ้งเผาไง อันนี้โดยตรงเริ่มมีอาการ
แล้วก็ไปตรวจผลออกมาก็ติดโควิดไป
รายที่สองเนี่ยเป็นชายชาวเมียนมาอายุสี่สิบหกปีอยู่บางใหญ่
อาชีพขับรถรับหอยแล้วก็ปลาหมึกจากตลาดทะเลไทยสมุทรสาครนะ
ไปส่งที่ตลาดบางใหญ่ซิตี้นะฮะมีอาการเหมือนกัน
แล้วก็ไปตรวจวันที่ยี่สิบสองแต่เขาเนี่ยคนนี้
เขาไม่ได้มีอาการบ่งชี้ว่าเป็นโควิดเลยแต่เขาก็ไม่สบายใจเหมือนขั้น
คลั่นตัวก็ไปตรวจผลออกมายี่สิบสามปรากฏว่าติดโควิดสิบเก้า
อีกหนึ่งคนของจังหวัดนนทบุรีนะฮะรายที่สามเป็นผู้หญิงอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นคนไทยครับอยู่ที่บางกรวยทำงานบริษัทเอกชนแถวศรีลม
แต่คนนี้เนี่ยไม่มีประวัติว่าเดินทางไปพื้นที่เสี่ยงเลย
ไม่รู้ว่าไปติดคนในรถเมย์หรือว่ารถไฟฟ้าหรือเปล่า
แต่เขามีอาการปวดหัวปวดโพรงจมูกท้องเสียตั้งแต่สิบห้าธันวาคม
จนสิบเก้าธันวาคมจมูกเริ่มไม่ได้กลิ่น
อันนี้ เราสังเกตอาการนะคุณผู้ชมอันนี้สำคัญมาก
ปากไม่รู้รสจมูกไม่รู้กลิ่นอันนี้สำคัญ
มาเช้านี้ดูสิกินอะไรไปเฮ้ยมีรถหรือเปล่า
ดมอะไรดูเฮ้ยมันมีกลิ่นหรือเปล่าอันนี้สังเกตตัวเองก่อน
อย่างคนนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้กลิ่นจากจมูกเขาเลย
ดมอะไรก็ไม่มีกลิ่นก็เลยไปตรวจหาเชื้อยี่สิบเอ็ดธันวาคม
ปรากฏผลออกมาติดโควิดสิบเก้าเข้าไปแต่อันนี้แปลกใจคือ
ไม่ได้ไปพื้นที่เสี่ยงเลยนั่งรถเมย์กับรถไฟฟ้า
แล้วติดมาจากไหน นี่แหละค่ะที่มันเป็นประเด็นแล้วก็ต้องถามต่อ
คุณถามคือติดมาจากไหนแล้วไอ้สายพันธุ์ที่เขาเป็นเนี่ย
เป็นสายพันธุ์เดียวกับที่พวกเมียนมาเอาเข้ามาหรือเปล่า
อันนี้ไม่ได้เชื่อมโยงกับสมุทรสาครเลยแต่ก็ติดมาได้เหมือนกัน
รายที่สี่เป็นหญิงไทยเหมือนกันครับอายุสี่สิบปี
คนนี้ติดมาจากสามีเพราะสามีเป็นผู้ติดเชื้อ
รายที่เจ็ดนะฮะของจังหวัดนนทบุรี
แต่สามีไปกินข้าวต้มมาจากมหาชัยครับแล้วก็ไปตลาดนกฮูก
ไปเฝ้าร้านที่ซอยครองถนนแล้วเขาก็ไปตรวจหาเพราะสามีติดไป
แล้วสุดท้ายเขาก็ติดโควิดตามสามีไปด้วยในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนั่นเองครับ
จังหวัดนนทบุรี ตอนนี้น่าเป็นห่วงนะคะครับ
ไปดูจังหวัดอื่นกันหน่อยค่ะพบผู้ป่วยติดเชื้อดังนี้ค่ะ
กระบี่ก่อนเลยหนึ่งรายเป็นชายอายุยี่สิบสามปีนะคะมีอาชีพขับรถส่งอาหารทะเล
ไปทั้งตลาดทะเลไทยตลาดมหาชัยจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
สงขลาหนึ่งรายเป็นอาจารย์หญิงไปร่วมงาน งานเลี้ยงกับกลุ่มบิ๊กไบค์ที่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่
จังหวัดชัยนาฏห้ารายค่ะโดยสองรายเป็นแม่ลูกติดจากผู้ป่วยชายรายแรก
ส่วนอีกสามรายเป็นผัวเมียขายอาหารทะเลไปซื้ออาหารทะเลที่ตลาดทะเลไทย
แล้วก็นำเชื้อ มาติดแม่ที่บ้านอีกหนึ่งคนก็ชัยนาทตอนนี้ห้ารายนะคะผู้ติดเชื้อรายใหม่
ราชบุรีหนึ่งรายค่ะเป็นชายอายุยี่สิบสี่ปีมีประวัติขับรถมาซื้ออาหารทะเล
ที่ตลาดทะเลไทยจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
จังหวัดเลยหนึ่งรายเป็นหญิงมีอาชีพขายลอตเตอรี่ไปขายที่จังหวัดสมุทรสาคร
ตลาดกลางกุ้งแล้วก็ตลาดทะเลไทยค่ะ ขณะที่ผลตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า
ของแรงงานเมียนมาที่ถูกโรงงานพลาสติกในจังหวัดสมุทรสาคร
อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ คุณ โล่งอกโล่งใจไปตามกัน
ผลตรวจรอบแรกของทั้งสิบแปดคนออกมาเป็นลบ
แปลว่าไม่ติดเชื้อโรคโควิดสิบเก้านะคะ
แต่ทั้งหมดยังคงต้องถูกกักตัวไว้ดูอาการต่อ
ครบสิบสี่วันที่สนามกีฬากลางจังหวัดสมุทรปราการ

หลายคนที่เราเคยเห็นข่าวไปแล้ว
ไปตรวจพบเอาครั้งที่สองวันที่สิบสอง สิบสามของการกักตัวสิบสี่วันก็มี

เบิร์ดปุ้ยครับเมื่อวานนี้เราได้อ่านข่าวชาวเมียนมาร์ไปเยอะนะ
แล้วล่าสุดเนี่ยเมื่อวานที่ทางด้านของโฆษกสบคแถลงนะ
ว่าอยากให้เห็นใจชาวเมียนมาร์ด้วยอะไรแบบนี้เขาเหมือนเป็นพี่น้องมาทำงาน
แล้วในโซเชียลนะคือชาวพม่าเขารับรู้ว่าคนไทยรู้สึกยังไง
เต็มไปหมดเลยตอนนี้ นะฮะใช่ผมเห็นเหมือนกันคือบางคนถึงขั้นร้องไห้เลย
แล้วคำพูดสำคัญที่ทางคุณหมอทวีสินได้พูดนะครับแล้วก็อยากจะให้คนโดยทั่วไปเข้าใจนะครับ
ว่า แรงงานประเทศเพื่อนบ้านในประเทศไทยในภาวะปกติเนี่ยเขาช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของบ้านเรานะ ฮะ ถูก ต้อง
ต้องยอมรับนะว่าประเทศไทยขาดแรงงานเหล่านี้ไม่ได้นะคะ ถ้าไม่มีคนกลุ่มนี้ก็ไม่มีคนทำงานในส่วนนั้น นะครับ ใช่